ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่านจำข่าวนี้ได้ไหมคะที่เรานำเสนอไปตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
สามีเป็นชาวนครศรีธรรมราชค่ะบุกไปที่บ้านภรรยาที่จังหวัดกระบี่
และปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านของในท้องที่สพทรายขาวที่กระบี่เนี่ย
คือเขาแจ้งเหตุไปที่โรงพักสพไซขาวของกระบี่เนี่ย
เขากราดยิงใส่ตำรวจพลุนไปทั้งหมดสิบห้ารูด้วยกัน
หลังจากนั้นเขาก็เอาลูกเอาเมียเขาหลบหนีไปนะฮะ
ตำรวจกดดันอย่างหนักเขายอมปล่อยลูกเมียเขานะ
ส่วนตัวเขาเองหนีไปร่วมสองเดือนล่าสุดตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะ
ตำรวจสพชะอวดค่ะนำหมายสารจังหวัดกระบีบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านตูนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ผู้ก่อเหตุก็คือชื่อว่านายเรืองศักดิ์เรือนแก้วหรือว่าศักดิ์บ้านตูนค่ะ
อายุยี่สิบสามปีเท่านั้นนะคะนี่ค่ะถูกรวบตัวได้แบบนี้นะคะ
แล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นมีตำรวจได้รับบาดเจ็บสองนายผู้ใหญ่บ้านอีกหนึ่งนาย
รวมเป็นได้รับบาดเจ็บทั้งหมดสามคนด้วยกันค่ะ
ทีนี้นอกจากจะจับกลุ่มตัวนายศักดิ์บ้านตูนได้แล้ว
หนึ่งอันควบคุมตัวนายศักดิ์บ้านตูนไปที่โรงพัก
แล้วก็ไปตรวจปัสสาวะคุณพบว่าปัสสาวะเป็นสีม่วง
เจ้าตัวยอมรับสารภาพบอกว่าวันเกิดเหตุทะเลาะกับภรรยา
แล้วก็เข้าไปก่อเหตุจริงเบื้องต้นตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
หกข้อหาด้วยกันคือหนึ่งฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ต่อสู้หรือขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
มีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในเมืองในที่สาธารณะแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติในศักดิ์คนนี้เนี่ย
เคยต้องคดีมาแล้วอย่างน้อยสามคดีด้วยกัน
หนึ่งคดีอาวุธปืนสองคดีอาวุธสงครามและสามคดียาเสพติดค่ะ
ถูกจับแล้วนะคะ ครับ